ของอาหารยอดฮิตในประเทศไทยมันมีเยอะ

อ๋อไม่จริงใจเลย
เอาใหม่ ส้มตำ เอาใหม่อะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อันนี้ก็ประชด
เอางี้ละกันส้มตำมันมีมากมายหลายร้าน
ผมจะพาไปที่จังหวัดนี้จังหวัดชีบุลน

เอาเพราะฉะนั้นนะครับร้านนี้เขาบอกว่าเป็นร้านเด็ด
ที่จะต้องไปลองสักครั้งในชีวิต
เอางี้ละกันมีโอกาสค่อยไป
แต่ถ้ายังไม่ได้ไปตอนนี้ไปดูกันเลยกับช่วงตลอดกิน

ผมพาคุณผู้ชมเนี่ยไปร้านที่มันแซ่บ

ชื่อว่าร้านตำปากเปิดเด็ดจัดจ้าน

เราไปหลบแดดกันในรถ
แล้วเดินทางไปที่ร้านนี้กันเลยครับ

เดี๋ยวผมเนี่ยนะจะปรับแอร์ให้มันเย็นฉ่ำใจเลย

เออ พอดีผมเป็นคนขี้หนาว
อ้าวเหรอ ใช่ครับเอาพอดีพอดีก็ได้ครับพี่อาร์ม
ปะโถไม่ชอบอากาศหนาว
เอางี้ละกันปรับขึ้นให้อีกนิดนึง

คือสามารถควบคุมอุณหภูมิซ้ายขวาได้อย่างอิสระ

คือคนขับกับคนนั่งสามารถปรับแอร์คนละอุณหภูมิได้
เรียกได้ว่าใครขี้หนาวใครขี้ร้อน
ปรับเองได้ตามสบายเลยครับ

ถึงแล้วร้านตำปากเปิด

บอกเลยว่าได้ยินเลยได้ยินอะไร

ตำอย่างเดียวเลยเรียกได้ว่าตำลั่นร้าน

ในร้านของเราร้านตำปากเปิด

แล้วน้ำปลาร้าที่บอกว่าเด็ดกว่าร้านอื่น

ทำน้ำปลาร้าจากเตาถ่านนะครับ

น้ำปลาร้าตุ๋นก็เลยทำให้ปลาร้าที่นี่
หอมนะครับรสชาติจะหอมเข้มข้นนะครับ
เข้มข้นไม่เหมือนที่อื่น

เห็นบอกว่าที่นี่เลือกได้

วันนี้ทางร้านจัดเมนูอะไรไว้บ้างครับ
จัดให้เป็นต้มไก่อารมณ์ดีนะครับ

จะโดดเด่นตรงว่าจะใส่ใบกัญชานะครับ

นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งเมนูนั่นก็คือ
ก็คือจะเป็นตำถาดอีสานรวมมิตรนะครับ

ตำถาดอีสานรวมมิตร โอ้โหมีอะไรบ้างครับ ใช่ครับ
ปีกไก่ทอดเกลือแล้วก็หมูยอทอดนะครับ
ไข่ต้มไข่เยี่ยวม้านะครับขนมจีนเส้นหมี่นะครับ
แล้วก็เส้นเล็กผัดซีอิ๊วนะครับ
แล้วก็มาม่าไข่กุ้งนะครับ แล้วเนี่ยครับเป็นก้อนเลย
อันนี้แหละครับคือข้าวจี่ทอดของเรานะครับ
ข้าวจี่ทอดเออผมไม่เคยเห็นที่ไหนนะส่วนนี้คือ

เอาเดี๋ยวลองทานดูทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับผม
เอาล่ะได้ชิมกันแน่นอน
อย่างแรกเลยแล้วกันคือจะบอกให้นะว่า
น้ำปลาร้าของที่นี่มันจะไม่เหมือนกับที่คุณผู้ชมจินตนาการ
คือน้ำปลาร้ามันไม่ใช่สีดำมันออกน้ำตาลน้ำตาลอะ
แค่คำแรกคุณผู้ชมรู้สึกได้ถึงความอร่อย
คือมันหอมปลาร้าที่แบบนัวมาก
ถามว่าเผ็ดไหมบอกเลยว่าเผ็ดมาก

ดับเผ็ดได้ด้วยเครื่องเคียง
หมูยอจากอุบลเลยนะ
อืม

และอีกหนึ่งไฮไลท์ในจานนี้ที่ผมไม่เคยเห็นที่ไหน
อันนี้จริงก็คือข้าวจี่ทอด
โหทานส้มตำกับข้าวจี่ทอด

เครื่องเคียงต่างที่วางเอาไว้นี่แหละ
จะช่วยดับเผ็ดได้เป็นอย่างดีเลยนะจ๊ะ

มากเลยครับ ช่วงนี้เครียดใช่ไหม

อย่างเมนูนี้ต้มไก่อารมณ์ดี
เขาใส่มาเนี่ยนะใบใหญ่ทั้งนั้น

โอ้โหความหอมความหวานของมันเนี่ย

เป็นความหวานของน้ำต้มไก่ครับ

ต้มไก่อารมณ์ดีผมชอบนะ
คือทานไปแล้วเนี่ยเปรี้ยวนำหวานตาม

แต่สิ่งสำคัญคือความหอมของตัว
พวกเครื่องสมุนไพรครับคุณผู้ชมครับ
และราคาแต่ละเมนูก็เป็นดังนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ต้มไก่อารมณ์ดีสองร้อยบาท
แล้วนี่ล่ะตำถาดอีสานรวมมิตรสามร้อยเก้าสิบบาท
รวมไปถึงความเผ็ดก็เลือกได้เช่นเดียวกันครับ
สำหรับใครที่อยู่บางแสนหรือแวะเวียนมาที่บางแสนตอนนี้
อยากกินของแซ่บเราก็อัปเดตให้รู้กันนะครับว่า
ร้านตำปากเปิดสาขาบางแสนตอนนี้เขาย้ายมารวมกับสาขาพระยาสัจจา
ทางไปนะครับใช้ถนนเส้นหลังสวนหลวงรอเก้า
จุดสังเกตง่ายก็คือตรงข้ามกับสนามฟุตบอลชนบุรีเอฟซีครับ
ตลอดกินมาชิมถึงที่นี่แล้วต้องบอกเลยนะครับว่าโดนจิตโดนใจอร่อยจริงเลยนะ
เพราะฉะนั้นนะครับเรามอบ ผ้ากันเปื้อนไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ให้กับคุณโมเอาไว้เป็นที่ระลึกเลยนะครับ
นี่ครับ ขอบคุณคุณโบครับ และในสัปดาห์หน้านะครับ ผมและรถคู่ใจของผม
ตลอดกินมาชิมถึงที่นี่แล้วต้องบอกว่าร้านตำปากเปิดบางแสนอร่อย จริง เด็ด มาก อร่อยจริงเด็ด มาก
ร่อยจริงอร่อยจริงและเด็ดมากรวมไปถึงเผ็ดมากถ้าคุณสั่งระดับห้า
เออเลือกระดับความเผ็ดได้ตามที่เราพึงพอใจอย่างบางคนแบบทานเผ็ดได้เยอะเอาไปเลย
แซ่บนัวคุณชนะรับประกันการันตีความอร่อย
เผ็ดมากจริงถ้าคุณจัดแบบเผ็ดมากอะ